คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้ากรณีคุณวีรยุทธ์รถโอชา
ซึ่งวันนี้ครอบครัวก็เดินทางไปรับศพ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านเกิดท่ามกลางความโศกเศร้านะคะ
นี่แหละค่ะคุณสมปองรถโอชา
ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณวีรยุทธ์รถโอชาค่ะอายุหกสิบสามปี
เนี่ยค่ะร้องไห้เสียใจอย่างหนัก
ตอนที่เดินทางไปรับศพนะคะที่โรงพยาบาล
ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติปฐุมธานี
คุณสมปองบอกว่าไม่มีลางบอกเหตุใด

แต่ว่ามีโรคประจำตัวหลายโรคค่ะ
ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียด

เวลาเสาร์อาทิตย์ทีนึงน้องชายก็จะไปหาพ่อ
ที่บ้านเป็นครอบครัวใหญ่แล้วมีบ้านหลายหลัง
แต่เวลาจะกินอาหารกินข้าวก็จะมารวมตัวกันนะคะ
น้องก็จะอยู่บ้านของตัวเอง
ส่วนสาเหตุคาดว่าจะมาจากความเครียด
โรครุมร้าวหรือไม่ก็เรื่องส่วนตัวค่ะ
ก่อนหน้านี้มีลางบอกเหตุหรืออะไรไหมครับ?
ไม่มีเลยค่ะไม่มีอะไรเลย
แล้วปกติเขาเป็นคนยังไงครับร่าเริงอะไร
ล่าเริงแต่เขามีโรคประจำตัวหลายโรค
แล้วเขาก็อาจจะเครียดเราก็
ก็ไม่รู้สาเหตุเพราะว่าปกติไม่ได้อยู่บ้านเดียวกัน
เสาร์อาทิตย์เขาถึงจะไปหาพ่อหาแม่
แล้วเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ บ่ายสี่โมงเย็นที่ผ่านมา
ที่สาราอาคารสกุลบุญภาทิพย์อุปถัมภ์
ที่วัดรุ้งอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ร่างของคุณวีรยุทธ์ก็มาถึงนะคะ
ทางญาติพี่น้องนี่ ร่ำให้นะคะเต็มไปด้วยความโศกเศร้า
คุณเจือรถโอชาอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
คุณพ่อนะคะก็อยู่ในอาการโศกเศร้า
ในงานก็จะมีนักการเมืองท้องถิ่นที่เคยร่วมงานกัน
แล้วก็ชาวบ้านมาร่วมพิธีรดน้ำศพนะคะ
พิธีสวดพระอภิษฐรรมจะมีขึ้นเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ระหว่างวันที่ สองถึงหก สิงหาคม
แล้วก็จะชาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมนะคะ
ก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เราเองก็เป็นแฟนละครแฟนภาพยนตร์ของคุณวีรยุทธ์นะคะใช่
ในยุค แปดสิบ นี่ถือว่าเป็นพระเอกที่สร้างผลงานเอาไว้โดดเด่นคนหนึ่งเลยทีเดียวเนี่ยดู
นะคะ หล่อมากหน้าไทยเนี่ยครับ

การเสียชีวิตของคุณวีรยุทธ์ก็เป็นข่าวช็อกวงการบันเทิง
สาเหตุตอนนี้ยังไม่มีการสรุปนะคะ แต่ว่าระยะหลังเนี่ยก็ทราบว่ามีปัญหาด้านสุขภาพ จนถึงขั้นต้องนั่งรถเข็นด้วยนั่นก็เป็น
ข้อสันนิษฐานหนึ่งค่ะ ครับ